คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องแปลกเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เรื่องนี้นี่แปลกจริงแล้วก็ต้องฟังให้จบ
ฟังทั้งสองด้านฟังดีโดยใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ
หัวไว้แบบนี้เลยนะครับปริศนาศพเด็กล่องหน
ปรากฏว่าทารก เสียชีวิตและโรงพยาบาล ค่ะ
ก็บรรจุศพของทารกลงโลงเลย
พอมาถึงงานจะเผาปรากฏพ่อแม่เปิดโลงแล้วไม่เจอลูก
เจอแต่ผ้าคุณหนูทีนี้ศพเด็กหายไปไหน
มีการไลฟ์ไว้ด้วยจะให้คุณผู้ชมดูช่วงที่ไลฟ์หน่อยค่ะ ครับ
เอาเลยทำไงเนี่ย

ทำอย่างนี้ได้ยังไง ทำนี้ได้ไงเนี่ย ในรถมีเปล่า

ไป เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้อุ้มมาก็ไม่ดู
ในรถมีเปล่า

มันหนักไหม ไม่หนัก แล้วทำไมไม่ เออแล้วตอนตอนที่ไปรับมาลานะ ผม

โอ้โหนี่แหละฮะเปิดโลงออกมาพ่อแม่ตกใจ
เจอร่างลูกเลยค่ะเจอแต่พ่อคุณหนูแบบนี้
แล้วก็เขียนบอกว่าดีนะที่หลวงตาให้เปิดโลงมัดสายสินใหม่
ไม่งั้นพวกเราคงต้องเผาแต่ผ้าขนหนู
ทำได้ยังไงให้แต่ผ้าขนหนูมาแล้วศพอยู่ไหน
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะคะคือเจ้าของคลิปเนี่ยก็เธอ
คือเธอบอกว่าได้คลอดลูกเป็นลูกแฝด
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสุพรรณ
แล้วก็คลอดมาเป็นแฝดชายและแฝดหญิง
ทีนี้พอหลังจากคลอดออกมาแล้วเนี่ยทารกไม่แข็งแรงค่ะ

แล้วเด็กอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดตั้งแต่คลอดมา
หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งโรงพยาบาลแจ้งพ่อแม่เด็ก

สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
แล้วก็โรงพยาบาลก็บรรจุศพเด็กในโรงเลย
แล้วก็เห็นเขาบอกว่าไม่ให้พ่อแม่เปิดโลงดูด้วยนะครับ
ค่ะ ทีนี้เรื่องนี้เพจดังอย่างเจ๊ม้อยวีพลัสได้นำมาแชร์ต่อนะครับ
แล้วก็เตือนชาวเน็ตบอกว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน
เพิ่งด่วนสรุปกันอย่าเพิ่งด่วนคอมเมนต์กัน
ต้องรอให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงด้วย
ว่าโรงพยาบาลเขามีมาตรการอย่างไร
หรือว่าบางคนคุณเข้าไปคอมเมนต์หาว่าแม่คนนี้ท้องทิพย์หรือเปล่า
ไม่ได้มีลูกไม่ได้คลอดลูกอะไรหรือเปล่า
แล้วบางคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าผู้เป็นแม่หรือครอบครัวนี้สร้างเรื่องหรือเปล่า
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะเวลาฟังข่าวนี้ต้องดูข่าวนี้ให้จบ
แล้วก็ฟังข้อมูลจากทั้งสองด้านด้วย
เมื่อสักครู่เราเปิดไลฟ์ทางฝั่งครอบครัวไปแล้วใช่ไหมคะ
ทีนี้มาดูข้อมูลอีกด้านหนึ่งบ้างค่ะ
เพราะว่าเบื้องต้นทางโรงพยาบาลเขาไปตรวจสอบประวัติการคลอด
ปรากฏว่าไม่มีคนไข้ที่ชื่อตามที่ระบุในคลิปเนี่ยนะ

แล้วทางโรงพยาบาลให้แม่ของเด็กไปชี้เลยจุดที่เธออุ้มลูกตามที่เธอบอก
เพราะว่าตอนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

ทีนี้ไปตรวจสอบโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะ

พอไปตรวจสอบดูอ้าวก็ไม่มีประวัติการคลอด
เพราะว่าทางโรงพยาบาลไม่มีศักยภาพจะทำคลอดเด็กแฝด
แต่มีประวัติการรักษาโรคทั่วไปที่แม่ของเด็กเป็น
ทีนี้โรงพยาบาลที่ถูกกล่าวหาเนี่ยค่ะ
จะมีการแถลงข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการช่วงบ่ายของวันนี้นะ
แล้วเดี๋ยวจะเชิญพ่อแม่ของเด็กเนี่ยมาร่วมด้วยมาร่วมฟังการแถลงด้วย

เพราะว่าแน่นอนค่ะสื่อมวลชนไปจับตาไปรอทำข่าว
แล้วเผื่อมีข้อสักถามอะไรจะได้ถามเลย
บอกด้วยนี่อันนี้เป็นโพสต์ที่คุณหมอโพสต์ออกมา
บอกว่าพรุ่งนี้รอแถลงข่าวจากทางโรงพยาบาลในช่วงบ่าย
ก็คือบ่ายวันนี้ทางโรงพยาบาลจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

แต่เรื่องนี้อย่างที่บอกฟังความสองด้านด้วยนะครับ
ฟังโรงพยาบาลด้วยแล้วก็ฟังทางในส่วนของพ่อแม่เด็ก

เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีนายจ้างของซึ่งเป็นนายจ้างของพ่อเด็กเนี่ย
เขาโพสต์ออกมาบอกว่าเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติเหมือนกัน
และอยากให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงเหมือนกัน
แต่ทีนี้ก็ยืนยันว่าลูกคนงานที่บ้านไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจริง

ทีนี้จะเอามาเผาพระก็ให้เปิดดูแต่ปรากฏไม่มีเด็กน้อยอยู่ในโลง

และคนที่มาคอมเมนต์บอกว่าท้องทิพย์นั่นคืออะไร

แล้วก็หมอฉีดยาเร่งคลอดออกก่อนกำหนดด้วย

ข้อมูลของทางฝ่ายครอบครัวก็มีเขาบอก
ข้อมูลของทางฝ่ายคุณหมอเขาบอกมีเหมือนกัน

ต้องรอฟังการแถลงบ่ายวันนี้นะ

จะได้เคลียร์ชัดตัดจบให้รู้เลยว่าเป็นปริศนาศพเด็กล่องหนจริงหรือเปล่า
หรือว่าไม่มีการทำคลอดในโรงพยาบาลที่ถูกกล่าวหากันแน่นะครับ